ต่อกันที่ชนบุรีนะคะตำรวจเนี่ยเขาวิทยุสกัดจับเก๋งสีน้ำเงิน
เพราะว่ารถคันนี้คือลักษณะขับปาดไปปาดมาสายไปสายมาดูหน้าหวาดเสียว
แล้วก็คาดว่าคนขับน่าจะมีอาการเมาทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยควบคุมตัวคนขับมาให้ เป่าเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ ค่ะ
เป่าอยู่นานก็เป่าไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่เป่าเขาใช้ดูดแทน เออทีนี้ก็เลยเป่าไม่ได้สักทีแถมยังขอตำรวจวิดพื้นด้วยนะคะ
ขอเลยเหรอคะ ขอเลยบอกขอวิดพื้นอาจจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
คุณเป่ายังไงไฟแดงไม่วิ่งเลยอะ
นี่คุณดูด คุณไม่ได้เป่าคุณดูด นี่ไง ก็ไม่ นี่คือไม่ได้โดนลงโทษนะ อ๋อแล้วนี่
คือขอวิดพื้นเอง เออไม่รู้หรืออาจจะแบบแอลกอฮอล์ลดลงไหม วิทย์เอง ด้วย คือยังไงวิทย์แล้วลมมันจะออกมามากขึ้นเหรอ
ไม่แต่ที่เมื่อกี้คือดูก็รู้เลยว่าโอ้โหดูดลมเข้าไปเต็มปอดเลย
ทีนี้พอเป่าแล้วเป่าเสร็จเนี่ยก็ยังขอตำรวจวิดพื้นอย่างที่เห็นตำรวจก็เลยให้อะอยากวิทย์ก็วิทย์ไป
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วทำไมต้องวิดพื้นอะเขาบอกบริหารปอด
คือจะได้เป่าได้แบบเป๊ะอย่างนี้นะ
คือคุณแค่ปล่อยลมออกมาไม่ใช่ดูดมันเข้าไป
พอมาเป่าใหม่ไม่พบแอลกอฮอล์เลยสรุปไม่ได้เมาอะ
เอาจริงเหรอ แล้วทำไมถึงไม่เป่าแต่แรก เออ แล้วทำไมทำไมเขาท่าทางแบบนั้น
ชายคนนี้นะคะชื่อว่านายภาคภูมิรักษาธรรมอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นชาวตำบลบางปลาสร้อยจังหวัดชนบุรี
แล้วเขาเป็นคนขับเก๋งสีน้ำเงินที่ตำรวจรับแจ้งว่า
โอ้โหขับปาดไปปาดมาอยู่บนถนนแล้วก็เลยไปเฉียวกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งเหตุดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ
ดาบตำรวจแมนคำอรานผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เสม็ดเขาก็ได้รับแจ้ง
บอกว่ารถเก๋งโตโยต้าสีน้ำเงินทะเบียนงองูทอทงเก้าเก้าศูนย์เก้าชลบุรีนี่แหละ
ขับประมาทหวาดเสียวออกจากวัดเตาปูนมุ่งหน้าขึ้นถนนสุขุมวิท
ตำรวจก็เลยพยายามวิทยุสกัดจับระหว่างกำลังไล่ตาม
ปรากฏว่าเก๋งคันนี้ไปชนท้ายรถกระบะอีกสองคันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่หน้าห้างสรรพสินค้า
ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุก็พบว่านายภาคภูมิเนี่ยอาการ

ดูสิคือดูแล้วคล้ายคนเมาอะค่ะ
ก็เลยนำตัวไปวัดแอลกอฮอล์ภาพที่เราได้เห็นตอนเริ่มนี่แหละ
ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้มีคนบาดเจ็บด้วยนะสองคน
แต่เนี่ยตรงนี้ที่ชนตรงนี้แรงอยู่นะคะ
ล่าสุดตำรวจสภ.เสม็ดบอกว่าก็เลยยังไม่สามารถตั้งข้อหาได้
ต้องนำปัสสาวะไปตรวจหาสารเสพติด
เป็นไปได้ไหมว่าวิทพื้นแล้วทำให้เป่าแอลกอฮอล์ไม่เจอ
ไม่น่าเป็นไปได้นะคือจริงไม่งั้นก็อาจจะต้องลองเจาะเลือดตรวจดู
เพราะว่าอันนี้ยังไงมันก็น่าจะยังอยู่แต่ก็

คือดูดเข้าไปเหรออาจจะต้องลองดูแหละเพราะว่ามันอาจจะไม่รู้ค่ะ

ต้องลองดูตรวจสารเสพติดในปัสสาวะดูอีกทีเหมือนกัน